คุณผู้ชมครับคนส่งพัสดุถูกคนร้ายยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ยิงทำไมก็ยังไม่รู้แต่ล่าสุด ล่าสุดตำรวจบอกรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วครับ ค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองลบบุรีครับกับคุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบเหตุยิงกันในซอยห่างจากถนนถนนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
ตะบนท่าสาราอำเภอเมืองลบบุรีครับ

แล้วก็ซอยดังกล่าวแคบมืด
สภาพรถเนี่ยนะครับกระจกด้านขวาแตกละเอียด
ในรถพบนายอัครเดชศรีสะอาด

คนขับเสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่บนเบาะนี่ฮะ

เกลือนเลยตั้งแต่ท้ายรถไปจนถึงประตูด้านขวา
ตรงคนขับเนี่ยรวมสิบห้าปลอกนะคุณผู้ชม

พบว่าผู้ตายมีแผลทั้งหมดสิบเจ็ดแห่ง
โดยเฉพาะที่ราวนมซ้ายถูกยิงสามนัด

คนร้ายน่าจะมีการยิงซ้ำ

ปกติหนึ่งแมกกาซีนยิงได้สิบห้า สิบหกนัดละคุณผู้ชม
นางแก้วตาศรีสะอาดภรรยาของผู้ตายเล่าบอกว่า
สามีเนี่ยเป็นช่างไฟฟ้าอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า

เลิกงานเสร็จก็นะมาทำงานเสริม
รับงานส่งของของบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่ง
ปกติสามีก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะ

เพราะว่าพรุ่งนี้เธอจะไปหาหมอ
สามีบอกเฮ้ยจะกินก่อนเลยนะครับ

ลองเล่าให้ฟังหน่อยฮะ

ก็มีบ้างอารมณ์อะไรอย่างนี้

เพื่อนร่วมงานหรือว่า

วันนี้มีอะไรไหม มีรางอะไรไหมครับวันนี้
ไม่มีนะหนูไม่มีอะไรเลย
หนูไม่อยากทำกับข้าวนั่งคอยเขาวันนี้หนูก็กิ๊กบอก

หมอ ไปเจาะเลือดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกกิน
เลย
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุครับ

เห็นเลยนะ เนี่ยเห็นคนร้าย

แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับแล้วก็ขี่ผ่าน

ช่วงเวลาทุ่มยี่สิบห้านาที

ชี้เอาไว้ครับชาวบ้านในซอย

คุณนักข่าวทุ่มยี่สิบนะ

จากนั้นก็ดังรัวติดต่อกันอีกหลายนัดเลย

ก็เห็นคนร้ายสวมเสื้อลายพราง
แบบทหารกางเกงขาสั้น

ออกมาจากซอยที่เกิดเหตุแหละมุ่งหน้าไปวังม่วง

คนยิงน่าจะจอดรถคุยกัน

ตอนเข้ามายิงเสร็จแล้วก็เลี้ยวกลับ
มุ่งหน้าถนนลบบุรีบ้านโคกตูม

ตอนนี้ชุดสืบสวนนะเขาติดตาม
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางอยู่

พบภาพรถต้องสงสัย

นะครับพลตำรวจโทจิลพัฒน์ภูมิจิต

ตำรวจภูทรภาคหนึ่งท่านไปติดตามความ
คืบหน้าคดีนี้เปิดเผยบอกว่า

มีหนี้สินเยอะค่าบ้านนะฮะ

จักรยานยนต์และไหนจะต้องส่งเสีย
ลูกสาวอีกส่วนความขัดแย้ง

การพนันก็ไม่ตัดยาเสพติด

ล่าสุดตำรวจสอบสวนไปแล้วห้าปาก

รวมถึงผู้จัดการบริษัทขนส่ง

พนักงานสอบสวนจะไปที่งานศพของผู้เสียชีวิต
จะเข้าไปพูดคุยกับภรรยา
เป็นการเพิ่มเติมถึงข้อสงสัยที่ยังมีอยู่
ขณะนี้ยังไม่ทราบว่าคนร้ายเป็นใคร

ก่อนเกิดเหตุและยังไม่สามารถตอบ
หรือเป็นการวางแผนมาก่อน
กล้องวงจรปิดที่ไปตรวจสอบก็พบน้อยมากนะครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นกล้องเอกชนตามบ้านตามร้านค้าส่วนกล้องสาธารณะไม่มีฮะ
พฤติการทางการสืบสวนเนี่ยทราบว่าน่าจะมีการจอดรถคุยกัน ก่อนก่อเหตุ
โดยคนร้ายใช้รถจักรยายนก่อเหตุยิงผู้ตายแล้วหลบหนี
ตำรวจพบปลอกกระสุนที่สิบห้าปลอกนะฮะแล้วก็หัวกระสุนในรถอีกสี่หัวครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวคดีนี้ต้องตามกันต่อฮะ